ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดระยองค่ะคนที่ประสบเหตุที่เป็นผู้เสียหาย
ตอนนี้ไม่สบายใจเลยค่ะคุณนัทพงศ์มีโจรนะคะโจรโรคจิตเที่ยวลักขโมยชุดชั้นใน
ที่ไปซักผ้าที่ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเขาไม่เจอนะคะไปเจอเปิดกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่ามีคนมาเอาไป เนี่ยค่ะแฟนเนี่ยนะต้องวางแผนเพื่อที่จะจับตัว ครับ
อยากจะจับให้ได้คาหนังคาเขาแต่สุดท้ายเนี่ยตอนเจอตัว
คนร้ายหลบหนีค่ะหนีไม่หนีเปล่าพาพวกกลับมาข่มขู่
คราวนี้ผู้เสียหายก็เลยอยู่ในอาการหวาดระแวงนะคะผู้ชายคนนี้มาขโมยชุดชั้นใน
ที่มีคนเอามาซักที่ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญขโมยหลายครั้งมากนะคะ
จนแฟนหนุ่มของผู้เสียหายเนี่ยวางแผนเอาชุดชั้นในของแฟนมาไว้ที่เครื่องซักผ้า
แล้วรอเลยค่ะรอให้มาจะได้จับ แล้วคนร้ายก็มาจริงจริงนะคะ
ก็เลยมีการปะทะกันพอเจอแฟนกับผู้เสียหายก็เลยปะทะกัน
มีการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะคนร้ายหนีขึ้นไปแล้วขับรถหนีไป
แต่หลังจากนั้นกลับมาพาเพื่อนมาด้วยสามสี่คนมา ข่มขู่ค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายเล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะครับ
บอกว่าเขาเอาเสื้อผ้ามาซักที่ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญตรงนี้ค่ะ
ใกล้ใกล้กับบ้านเขาซักเสร็จลูกก็มาเอาผ้าที่ซักไว้ อืม
ไม่มีเลยก็เลยต้องกลับไปดูว่ามันหายไปไหน
ปรากฏก็ไม่มีตกหล่นอยู่ตรงนั้นก็ต้องไปไล่ตามกล้องวงจรปิดดู
ก็เลยพบภาพนี้นะคะมีคนเอาไป
เป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบกว่าปี
ก็ไม่คิดว่าเป็นคนในพื้นที่นะคะ

ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ก็ชุดชั้นในหายเหมือนกัน
เขาก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ไว
เพราะว่าเขาบอกว่าคนร้ายหลังจากจับได้
พาเพื่อนกลับมาข่มขู่ก็รู้สึกหวัดกลัวมาก
เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีลูกเล็กหกขวบอยู่ด้วยนะคะ
คนร้ายเนี่ยขโมยชุดชั้นในไม่ใช่ของเธออย่างเดียว

ก็กลัวนะคะว่าจะโดนมาลักพาตัวหรือเปล่า
ส่วนแฟนก็กลัวว่าจะถูกกลับมาแก้แค้นหรือเปล่า
ทุกวันนี้ครอบครัวนี้ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงค่ะ
วันนั้นอะที่วันที่จับได้อะค่ะมัน
คือวันนั้นที่ลองเอาเสื้อผ้าชุดชั้นในหนูไปอีกอะค่ะ

พอวันนั้นลองเอาไปอีกเขาก็มาเอาไปจริงค่ะ
แล้วจับตัวแล้วมีการปะทะกันค่ะ
กับแฟนเราใช่ไหม กับแฟนเราใช่ไหม มีการมาทัก ค่ะ
ใช่ค่ะมีการปะทะกันแล้วเขาก็หนีไปได้
พอหนีไปได้ปุ๊บเขาก็พาพวกมาอีก
ตอนนั้น กลับมาประมาณสี่คนนะคะ

คือเรามีความมีความรู้สึกหวาดกลัวอะไรยังไงไหมฮะ
กลัวค่ะเพราะว่าหนูมีลูกสาวเล็กอยู่หกขวบเองค่ะ